เอาละค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องอาหารการกินบ้าง

แล้วเราไปเจอสิ่งอะไรที่มันแปลกปลอมไม่น่าจะอยู่ในอาหาร
ก็ตกใจเหมือนกันอย่างเช่นทานผักสดเจอหนอน

แต่เจอหนอนหนึ่งตัวยังไม่ตกใจถ้าหนอนครึ่งตัว

เขาไปซื้อปลาร้าเป็นถุงที่ห้างแห่งหนึ่งค่ะ
ปรากฏว่าเปิดถุงมาตกใจค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เจอปลาร้าเป็นต่อนอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าเจออะไรเดี๋ยวไปดูในข่าวนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ

เฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าวนิดาพกามาศ

แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้เนี่ยมันอยู่ในถุงปลาร้านะ
เป็นสัตว์บางอย่างที่มีลำตัวยาวสีดำ

คล้ายกับซากงูไหมคุณ คล้ายมาก
อยู่กับเศษปลาอยู่ในถุงพลาสติก
แล้วก็ข้างถุงระบุว่าปลาร้ากระดี่ล้วน
พร้อมกับมีการเขียนข้อความโพสต์เอาไว้ด้วยนะคะ

คือจะติดต่อห้างได้ยังไงหรือว่าร้องเรียนได้ที่ไหน

เจอกับตัวเองไม่มีมโนงูมาทั้งท่อนเลยค่ะ
ต้องทิ้งทั้งหมดที่ซื้อมาเลยฝากแชร์วนไปนะคะ
ก่อนนำสินค้ามาวางขายในห้างน่าจะมีการตรวจสอบนะคะ
โอ้ได้เห็นแบบนี้แล้วช่วงเย็นค่ะ
ห้างดังที่ภูเก็ตที่ถูกเจ้าของเฟซบุ๊กระบุว่าซื้อปลาร้ามา
ก็ส่งตัวแทนพร้อมนำกระเช้าไปขอโทษกับเจ้าของเฟซบุ๊ก
เรื่องราวก็เลยคาดว่าน่าจะจบลงไปในทิศทางที่ดี

แล้วแล้วร้านที่เขาขายส้มตำปลาร้า เออ นี่ไง

ไม่ได้คำ ตอบว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้ว มาจากไหนหรือว่ามันคืออะไรกันแน่ค่ะ ครับ